พาไปดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของแก่นำคณะราษฎรหกสามกันหน่อยครับ
เรือนจำกลางเชียงใหม่นะครับได้ปล่อยตัวทนายอานนท์นำพานะเป็นการปล่อยตัวโดยที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับคุณผู้ชม
ปล่อยตัวครับตำรวจนครบานได้เข้าไปอายัดตัวทันทีเลยเพราะอะไรเขามีหมายจับของสนชนะสงครามในข้อหายุโยงปลูกปั่นตามมาตราหนึ่ง
แล้วก็ความผิดตามพรบการชุมนุมในที่สาธารณะนะจากการที่ไปร่วมกันปราศัยในกิจกรรมเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตยนะฮะตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ปล่อยตัวปุ๊บคุมตัวเลยฮะทนายอานนท์ขึ้นรถตู้ออกมาจากเชียงใหม่มุ่งหน้ายังสนชนะสงครามเข้ากรุงเทพทันที
ขณะเดียวกันก็มีประชาชนที่อ้างตัวว่าเป็นมวลชนของคณะราษฎรหกสามราวสิบคนไปยืนรอให้กำลังใจ
นี่จังหวะนี้แหละครับนี่นักข่าวก็ไปอยู่ตรงนี้
นายอานนท์อยู่ตรงนั้นนี่นี่ก็เปิดกระจกมาคุยกันนิดหนึ่ง
นะฮะถ่ายรูปเซลฟี่ให้กำลังใจกันไปแต่ว่าไม่มีโอกาสได้
ได้พูดอะไรกันมากมายเท่าไหร่นะฮะก็ทักทายกันไป
ตรงนี้สักประมาณสิบวิเองนะฮะแล้วก็รถตู้ก็ออกไป
นายอานนท์ก็อย่างที่เห็นนะฮะยิ้มแย้มครับ
พูดสั้นว่าเจอกันที่สนชนะสงคราม

ตอนนี้ก็หกโมงกว่าก็คิดว่าน่าจะถึงกรุงเทพแล้วล่ะนะฮะ
เพราะออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมีรายงานด้วยว่า
ในรถเนี่ยมีตำรวจสนชนะสงครามเจ็ดนาย

แล้วก็ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิ
มนุษยชนอีกสองคนร่วมเดินทางในรถตู้คันนี้
ก็เป็นหลักความปลอดภัยของทนายอานนท์นะฮะ
คุณผู้ชมครับกรกตมีมติ
ดำเนินคดีอาญากับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
กับอดีตคณะกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่เดิมเนี่ยนะฮะสิบห้าคน
ในคดีกู้เงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทยังจำได้ไหมครับ

ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้สำนักงานกรกต.
แจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

และอดีตกรรมการบริหารพักอนาคตใหม่ทั้ง สิบห้า คน
หลังจากสารรัฐธรรมนูลท่านมีคำวินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่
กรณีที่ให้พักกู้ยืมเงินเกือบสองร้อยล้านบาทครับ
ซึ่งความผิดของนายธนทรเป็นความผิดฐานบริจาคเงินเกินสิบล้านบาท
แม้ว่าก่อนหน้านี้นายธนทรจะยืนยันว่าไม่ใช่การบริจาค
แต่เป็นการให้พักอนาคตใหม่กู้ยืมเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อนพัก
ในช่วงที่คอสชยังไม่ยกเลิกคำสั่งห้ามทำกิจกรรมทางการเมือง
แต่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าเป็นความผิดตามมาตรา หกสิบหก วรรคหนึ่ง
คือให้กู้ยืมหรือบริจาคเงินสิบล้านบาทไม่ได้
ซึ่งกรณีนี้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและศาลสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งห้าปีครับ
ขณะที่อดีตกรรมการบริหารจะถูกดำเนินคดีฐานรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลโดยมีมูลค่าเกินสิบล้านบาทต่อปีเช่นกัน
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีครับปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท